ไม่ได้มาพร้อมงานแต่งนะมาเคลียร์งานที่คนด่ากันก่อนแล้วกัน
มาพร้อมประเด็นร้อนยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะ
ทั้งเรื่องความรักช่วงนี้ที่โปรยังล้นเหลืออยู่หรือเปล่า
เพราะว่ามีภาพหลุดหวานกับหนุ่มสงกรานออกมาให้เห็นหลายต่อหลายทริป
ด้วยความว่ารักเอยเตยหอมช่วงแรกก็อย่างนี้แหละนะคะ
โดยเฉพาะจากทริปบาหลีมีภาพเซ็กซี่เซ็กซี่มาฝากกันด้วยค่ะ
รวมไปถึงอย่างที่บอกไปว่าดราม่ามากมายที่เกี่ยวยงกับเธอ
งานบุญยังโดนด่างานปาร์ตี้ก็โดนเขาว่าเหมือนกัน
ละครที่หลายคนตั้งตารอมีอัปเดตมาฝากกันด้วยนะคะ
หลายคนออกอาการเป็นห่วงก่อนละครเขาจะออนอีกบอกว่าแป๊กแน่
เพราะว่าอะไรเพราะว่ากระแสด้านลบของแมทมันเยอะนะคะ
อาจจะตามรอยแรงเงาสองหรือเปล่าเพราะว่าผลิตมาจากค่ายเดียวกัน
ไปฟังแบบม้วนเดียวจบจากปากแมทพิรณีดูซิว่าเธอจะคัมแบ็คหรือยังค่ะ
มีประโยคเด็ดเพียบเลยค่ะฟังให้ดีเลยค่ะ

ไปสองคนค่ะแอบมีเซ็กซี่นิดนึงด้วยค่ะ
ก็ธรรมชาติค่ะทะเลค่ะจะให้ใส่ราตรีก็ เกรงว่าเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปถ้าเปียกน้ำ
เกิดพี่แหวนแหวนว่าแบบคนไว้ตอนว่าเราใส่ชุดดำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนที่พี่แหวนบอกเลยค่ะจริงไม่ใช่เป็นธีมภาระตะนะคะเป็นธีมอาราเบียนค่ะ
ถ้าไปศึกษาดูก็จะทราบว่าแต่งแบบแมทก็ถือว่าถูกต้องค่ะ

ยุบหนอพองหนอค่ะ
แอบมีข้อความไหนที่แบบเออด่าฉันอีกแล้ววิจารณ์ฉันอีกแล้วอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยินดี
จริงแมทก็อัปเดตกับทางพี่ใหม่แล้วก็พี่หน่องอยู่เรื่อยค่ะ
ในปีนี้แน่นอนค่ะในในปีนี้แน่นอนแล้วเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยสามสิบกว่าตอนก็อดทนรอนิดนึงสำหรับคนที่อยากดูนะคะ

ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าถ้าไปศึกษามาก็จะรู้นะคะว่าเขาถูกตี
อันนี้ด่าคนที่ไปวิจารณ์เขาว่าไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลมา
จะไปทะเลจะให้ใส่ชุดอะไรล่ะใส่ชุดลาตีก็หนัก

แต่ว่าด้วยความว่าเป็นแมทไงมันก็ดูหน้าหมั่นไส้นิดนึง